เดี๋ยวให้ดูอีกช็อต เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะยังไม่เคยเห็น อะไรอะ
สองท่านก็อาจจะยังไม่เคยดูไม่เคยลอง
ไปดูพร้อมกันเลยว่าอะไรช็อตกันล่ะครับ

ดีดีดีดีดี เต้นตามจังหวะเพลงเลยอะ
เอาอย่าดราม่ากันนะให้ดูกันเขาบอกว่ามันกินได้จริง

เอามาทำเป็นช็อตอย่างนี้
ยกกินไปพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
คือเหมือนหมึกช็อตตะกี้แต่เป็นตัวด้วงเหรอ อุ้ย เออว่างั้นน่ะ

เอาก็ต้องย้ำตรงนี้ว่าใครถนัดก็ลองดู
แต่ถ้าใครไม่ไหวก็คือผ่านนะคะปล่อยผ่านนะคะ
แล้วถามหน่อยสิขายเป็นถ้วยเป็นช็อต

ช็อตละยี่สิบอะง่ายมากเลยถูกเนอะ
ถ้าพูดถึงเรื่อง ของการค้าขายนี่ถือว่าราคาได้กำไรอยู่นะ ปกติปกติช็อตที่คุณซื้อช็อตเท่าไหร่ โอ้ยคุณซื้อแพงปะเนี่ย หูถาด เท่าไหร่ถาดเท่าไหร่ เหรออุ้ยอันอันนั้นเป็นด้วงช็อตเหรอ สามร้อย ซื้อเป็นถาดด้วย โอ้ยถาดเป็นพัน โอ้อุ้ยคุณ รวย รวย อุ้ย เอาคุณผู้ชมครับ ไม่น่าใช่
เขาบอกว่านี่คือเจ้าแรกเลยนะที่ขายเนี่ยที่แบบว่าเป็นลักษณะของด้วงช็อตแบบเนี้ยก็คงจะเคยขายแบบเป็นลักษณะของหมึกช็อตมาก่อน แล้วเขาบอกว่ามีซอยจุด้วยถ้าใคร ค่ะ
ไม่ถนัดจะกินด้วงอย่างนี้ซอยจุเขาก็มีแต่
เป็นจุช็อต ฮะ ก็คือ เป็นช็อต อ๋อนี่ไง ก็ขายเป็น ถ้วยๆแก้วๆ เฮ้ย โว นี่ยกรับเลยอย่างเงี้ย เออนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมซอยจุเขา ขายเป็น้ แก้ว เออยกยกผักอันนี้ยกถาดเหมือนคุณไหม อ๋อ จะได้อิ่ม อะ ก็ต้องยกเป็นถาด เพราะว่ามันจะได้แบบพอดิบ พอดี นี่ผมไม่แน่ใจ มีราคาไหม
เรื่องราคาถ้าเป็นถาดอย่างนี้นะแต่ผมว่านะรวม
แล้วเนี่ยอาจจะหลักร้อยได้ไม่น่าจะแพงสัก

หาทานกันดูถ้าคุณมีความประสงค์อยากจะลองทานส่วนนี้คือหมึกช็อตนะที่เห็นใน
ก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่กินแหลกลานกินมันหมดทุกสิ่งส่วนนี้อึ่งอึ่งช็อตคุณเคยเห็นไห

ที่แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันเลยเราไม่ไม่ไม่พูดเรื่องของความดราม่ากัน นะคุณ ผู้ชมพูดว่าเอามาให้ดูกันว่ามันมีมันมีขายจริงๆอะ ใครที่สะดวกก็ทานไม่สะดวกก็ ข้ามไป เออ ถูกถูกค่ะ ไม่ เป็นไร อืม